วัดแห่งนี้เลยค่ะว่ากันว่าวัดแห่งนี้มีหลวงพ่อขาว
ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวเหนือค่ะ
โอ้โห ดนตรีแบบนี้ ไปแอวเหนือกระเจ้า
ไปเลยเจ้าที่นี่ก็คือเชียงใหม่เจ้า

วัดแห่งนี้คือวัดอินทะขินสดือเมืองค่ะ

โอ้โห ศิลปะและสถาปัตยกรรมนี่ดูงดงามมาก
ช้อยแล้วก็มีเอกลักษณ์เหมือนดุดดั่งเป็นสวงสวรรค์

ข้างในวิหารไปดูกันบ้างค่ะข้างในวิหารนี้ก็สวยงามอลังการนะคะ
ใครที่เข้ามาที่นี่จะต้องสะดุดตาสะดุดใจเป็นแน่แท้

เล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าวัดอินทะขินสเดอเมืองเนี่ยเดิมไปวัดร้างนะ
แล้วก็เคยเป็นที่ประดิษฐานเสาอินทคีน

ซึ่งคำว่าสดือเมืองเนี่ยก็มาจากการที่วัดตั้งอยู่ใจกลางของเมืองเชียงใหม่

ผู้คนทั้งหลายก็เลยเรียกติดปากกันว่าวัดสดือเมืองวัดสดือเมือง
ทางวัดก็เลยเพิ่มชื่อเข้าไปก็กลายเป็นวัดอินทขินสดือเมืองนั่นเองนะคะ

ที่นี่มีพระพุทธรูปสำคัญที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่มาเป็นเวลาช้านาน
พุทธศาสนิกชนรู้จักกันนั่นก็คือหลวงพ่อขาวค่ะ

เป็นพระพุทธรูปแบบล้านนาค่ะ
มีพระพักษ์อิ่มเอิบดุดพระจันทร์ในวันเพ็ญ
ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารทรงล้านนานะคะที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลังแบบนี้

ดงามจริงค่ะใครอยากจะเดินทางไปสักการะหน้าวัดเปิดทุกวันเวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น

นะคะตามไปดูต่อได้นะในติ๊กต๊อกของคุณรณกร
ดิฉันเข้าไปดูแล้วโอ้โหเขามีแต่วัดสวยพระพุทธรูปงามทั้งนั้นเลยนะ
แล้วเชียงใหม่นี่ดีนะวัดเขาสวย

ถูกต้องแล้วก็มีวัดสวยเยอะมากเลย

แล้วถ้าไปเดินที่นั่นนะผมว่าจะได้ของฟงของฝากมาไอ้พวกเครื่องเงินต่าง